มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ของดีทีเด็ด
เอาละฮะกลับมาในช่วงของดีทีเด็ด

ที่คุณป้อมเก็บสะสมไว้กว่า สามพัน ผืน
ซึ่งแต่ละผืนเนี่ยบอกเลยว่าแปลกแล้วก็หายากรวมถึงมีที่มาที่ไปทุกผืนนะครับ
ใช่ครับนี่เป็นลงด้วยมือครับ
อันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีอานุภาพสูงสุดของผ้ายันทั้งหมดในล้านนา

อันนี้เป็นทางล้านนาแต่เป็นแถบไปถึงไทยใหญ่
สมัยก่อนไทยใหญ่กับล้านนานี่ก็จะรวมเป็นอาณาจักรเดียวกัน
ผืนนี้เรียกว่าพยันพระสิหิงหลวง

แล้วก็จะมีสาวกแล้วก็เทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย
มีทั้งพญานาคมีสิงห์มีช้างมีอะไรทุกอย่างครับ
มีอนุภาพในการป้องกันอันตรายทุกอย่าง

เป็นร้อยพี่ดูจากอะไรถึงได้ทราบเป็นร้อย
ดูจากศิลปะการเขียนแล้วก็อักษรแล้วก็สภาพนะครับ
เวลาลงอัคระนี้เขาไม่ใช่ว่ามานั่งเขียนอย่างนี้นะ
ลงไปด้วยสวดท่องมนต์ไปด้วยอักษรทั้งหมดเนี่ย
จะอ่านความหมายได้หมดไปทางนี้ทางนี้ทางนี้วนไปทางนั้นทางนี้ทางนี้

อันนี้เป็นเสื้อยันก็เป็นของไทยใหญ่เหมือนกัน
มีศิลปะที่จะแปลกกว่าทางบ้านเรานะครับ
ก็คือเขาใส่เป็นเสื้อแบบนี้
แล้วก็มีการลงยันเหมือนกับเกจิอาจารย์ใส่อย่างนี้
แล้วก็ทำพิธีศักดิ์ทำพิธีอะไรอย่างนี้ครับ

กลายเป็นทุกวันนี้มาเก็บผ้ายันแล้วก็ต้องไปศึกษาด้วย ครับ ไปศึกษาด้วยครับ

ครับผืนนี้ก็เป็นเรียกว่าผ้ายันมหามงคลเหมือนกัน
ก็คือเขาเรียกว่าผ้ายันร้อยแปดร้อยแปดก็คือร้อยแปด
ประการมีทั้งทำมาค้าขึ้นค้าขาย

ก็อธิษฐานได้แต่ละอย่างครับ
ฝั่งนี้คุณมดดำเป็นสิ่งที่คุณน่าจะชื่นชอบ
ชอบมากเคยมีด้วยเมื่อก่อนเคยสะสมไว้ด้วย

อันนี้เขาเรียกว่าพยันม้าเสพนาง
ก็จะมีเป็นรูปของสัตว์ต่างๆที่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับ
สมัยก่อนนี่เขาพอสวดมนต์อธิษฐานเสร็จ
ก็พกไปอาจจะใส่ไปในย่ามหรือในผ้าพกหัว
แล้วก็ไป จีบเขาถือว่ามีเสน่ห์

ยังไม่ได้ขายครับแต่มีเก็บไว้เดี๋ยวกำลังจะแบ่งให้สักชิ้นหนึ่ง

ตะครับอันนี้เป็นของครูบาศรีวิชัย
บางคนก็จะขอท่านเอามือทาบแล้วก็เอาปากกาเขียนดินสอเขียนแล้วก็เอาไปบูชานะครับ
บางทีท่านไม่อยู่เขาจะมีแบบเป็นหนังที่แกะเป็นรูปมือท่าน
ก็รู้สึกก็จะว่าเอาแบบนี้วางแล้วก็ บูชากลับไปไปเขียนลงยัน
แต่อันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นลายมือที่ท่านประทับลงบนขมิ้น
แล้วก็มาประทับก็จะมีเป็นลายมือของท่าน

ใช่ครับ ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่มีคุณค่าสุดยอด
แล้วก็ที่นี่ที่เคยเล่ากันว่ามีชาวญี่ปุ่นมาให้ราคา

ล้านบาท โอเค นะฮะคือเป็น สุดยอดนะของผ้ายัน ครับ
เห็นบอกผ้ายันบางผืนนี่พี่ป้อมลงมือซ่อมแซมเอง

ใช่ครับผมคิดว่าของเก่าแล้วเนี่ยบางทีมาเปื่อย
ที่เขาเก็บไว้ไม่ดีบนหิ้งพระมีหนูมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็เอามาเอามาซ่อมดีกว่าอาจจะเป็นใช้วิธีปัดสวย
ผมเรียนด้านศิลปะมาก็ใช้แปลงปัดมีซ่อมชุน
แล้วบางทีอักษรที่เลือนลางไปเราก็พยายามเพ่งซ่อมเติมอะไรให้ให้ครบ

ตอนที่พี่ป้อมซ่อมพยันพี่ป้อมเคยบอกว่า
เหมือนมีความรู้สึกว่ามีอะไรมาสิงหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็คือมีอยู่พักหนึ่งที่เมื่อหลายปีก่อนผมได้ผ้ายันมาผมได้มาเยอะ
เสร็จแล้วก็เราจะซ่อม ใครมาคุยอะไรด้วยนะลูกมีอะไรมาคุยมา
ซี่ก็ทานข้าวเลยไม่สนใจเลยจะต้องทำให้เสร็จ
ทีตีสี่ตีห้าต้องซ่อม ผืน พี่ซ่อมอะไร
ซ่อม ลวดลายบ้างซ่อมที่ขาดไปบ้างซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีเราเราเอ๊ะมองมันจางไปหมดมองไม่เห็น เราก็ไม่ได้เรียนอักษรล้านนามาแต่
ยกมือไหว้บอกผมอยากจะซ่อมอยากให้มันดูดีคนจะได้เอามาโชว์อย่างนี้คนจะได้เห็นเห็นลวดลาย
อธิษฐานเสร็จมือเหมือน เราเขียนเป็นเลยอะทำเนี้ยอยู่หลายปีเหมือนกันครับ ก็ไปได้
ครับเขาก็เล่ากันว่า ผ้ายันทั้งหมดส่วนใหญ่ทำมาจากผ้าที่ห่อศพครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปให้พระให้อาจารย์ลงอักขระถึงจะแบบ มีพลังเป็นของขลัง อืม
พยันที่พี่คิดว่าอนุภาพเยอะที่เคยส่งผลให้พี่เห็นกับตา

ความจริงแล้วที่เก็บอยู่ทั้งหมดนี้ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย
แล้วก็เคยแสดงอภินิหารให้เห็น

ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ร้านผมติดกับร้านอาหารเนอะ
เมื่อหลาย ๆ ปีแล้วมีคนคนเขาเรียกอะไรคนรับใช้มาเคาะประตู
วิ่งเข้าไปนายนายไฟไหม้
พอเปิดประตูไปเอ้ยควันขึ้นมาเราอยู่ชั้น
สามพอขึ้นมาเดินก็อุ้มลูกลูกตัวเล็กเฮ้ยไปไป

ก็มันยืนดูที่ตึกแถวข้ามฝั่งถนนมาอยู่ตึกแถว
ไฟมันก็ลามไปที่ชั้นที่เราเก็บผ้า
ทำไงดีแบบโอ้เสียดายเสียดาย
ผมอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานแล้ว

ควันที่ ลามขึ้นไปที่ห้องนะ

ไม่ใช่ขึ้นนะครับดูดหายไปในนั้นเลย
อันดับแรกคือมีความสุขที่ได้เก็บ
อันที่สองคือรู้สึกดีใจที่สมัยก่อนเราเก็บเนี่ยมีแต่คนว่าว่าบ้าหรือเปล่า
เพื่อนเนี่ยไปเอาเงินไปซื้อรถ ซื้อบ้านในขณะที่เราไม่มีรถมีบ้านแต่เรามีผ้า
แต่ปัจจุบันนี้เพื่อนมาชมว่าเฮ้ยฉลาดเนี่ยเพราะเราก็มีรถมีบ้านได้
เพราะเราทำงานใช่ไหมครับแล้วเรายังมีผ้าอีก
เพราะภาพเหล่านี้มันมีจำกัด ถ้าเราไม่ซื้อไว้มันก็จะหมดไป
ก็ดีใจที่ว่าหนึ่งมีความสุขสองผ้าเหล่านี้ยังอยู่ในเมืองไทย เก็บสะสมไว้
ก็จะได้มีให้ลูกหลานคนไทยได้ดู
ตรงนี้มันให้ประโยชน์กับเราแล้วก็ทำให้เรามีชื่อเสียงโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
เราแค่รักษาผ้าก็มีคนมาเชิญออกรายการหรือให้ทำละครก็เรียกว่ามีรายได้มาจากการเก็บผ้า
โดยที่เราไม่ต้องเสียผ้า ผ้ายังอยู่ครบอยู่
ครับ โอเคนะครับทั้งหมดนะคือเรื่องราวของผ้าโบราณรวมถึงผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ของพี่ป้อมร้านสบันงาเชียงใหม่นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับที่มาร่วมมูกับเรานะครับ

เอาละครับผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวไม่ใช่รบหลู่อะไรนะครับหรือมีของดีทีเด็ดแบบไหน
ส่งมาร่วมมูกับเราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลานะฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกคืนวันอังคาร
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สี่ทุ่มตรงใน